ห้องตรงข้ามเหม็นจังอะนะครับก็บอกแม่บ้านไปเปิดห้องดูเถอะ
รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งแล้ว เปิดออกดูเจอศพครับ ค่ะ
เจอศพกับกองกระป๋องเบียร์เต็มห้องเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูนะว่ามันเต็มห้องอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดนี่ ยี่สิบ ธันวาคมครับ เป็นภาพสุดท้ายของนายปิยบุตรอายุ สี่สิบสี่ ปี
ออกจากห้องเจ็ดโมงกว่าไปซื้ออะไรไปซื้อเบียร์กลับมา
ห้าโมงเย็นนิดก็ออกจากห้องอีกไปซื้อเบียร์กลับมาอีกคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็เข้าห้องไปตั้งแต่ยี่สิบธันวาไม่มีใครเห็นอีกเลย
กระทั่งค่ำเมื่อวานนี้คนร่วมหออยู่ห้องตรงข้ามเนี่ย
กลับมาห้องนะครับก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบห้องพักชั้นสี่นะครับในหอพักแห่งหนึ่ง
ตะบนคลองอุดมอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ดูสิครับยืนกันห่างเลย ศพอืดแล้วนะครับคุณผู้ชม
ในห้องกระป๋องเบียร์ขวดเบียร์เขาบอกเยอะมาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วเยอะแค่ไหนโทรทัศน์กับเครื่องปรับอากาศยังเปิดอยู่
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้คุณผู้ชมดูสิครับกระป๋องเบียร์ฮะ
นั่นแหละครับกองทั้งหมดน่ะ นายพานุวัฒน์พักอยู่ห้องตรงข้าม
บอกว่าเขาเนี่ยกลับบ้านกาลสินมาตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับ
ก็ยังได้ยินเสียงทีวีห้องตรงข้ามเปิดอยู่

กลิ่นอะไรแรงจังนึกว่าหนูตาย
แต่กลิ่นแรงมากแม่บ้านมาเปิดประตูหน่อยเถอะ
แม่บ้านเอากุญแจสำรองมาครับมาเปิดดูโอ้โหตกใจครับ
นะฮะเขาบอกว่าคงต้องขนของออกก่อนเราลองฟังเขาเล่าดูฮะ

กว่าก็คือกลิ่นมันแรงขึ้น เราก็เลยแจ้งแม่บ้าน ใช่ ผมก็เลยใช่แจ้งแจ้งให้ตรวจสอบให้หน่อยอะไรเงี้ย อืมเพราะว่ากลิ่นมันผิดปกติฮะ ตกใจไหมตอนเนี้ย ยังกล้ากลับขึ้นไปนอนที่เดิมไหมเนี่ย แล้ววันนี้เราจะไปอยู่ไหนดี ใช่ ตกใจ เห็นว่าจะเอาไปผมจะไปนอนอีกตึกนึงครับ อ๋อ โอ้โหนี่เขาตกใจเขา
จริงนะเนี่ย นะฮะ นางสุนันทาแม่บ้านเล่าบอกว่าคนตายเนี่ยนะ
อยู่ที่นี่มาสักสี่ห้าเดือนแล้วเห็นซื้อเบียร์กินทุกวันนะครับ
สังเกตว่าตาเหลืองท้องโตนะฮะ
แล้วไม่เจอหลายวันแล้วคิดว่ากลับบ้านปีใหม่
ก็ผิดสังเกตเหมือนกันที่เขาแจ้งย้าย แจ้งย้ายออกนะครับตอนสิ้นเดือนธันวาคมแล้วติดต่อไม่ได้ตำรวจส่งศพไปชันสูตรนะครับเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตและจะติดต่อญาติ
ให้มารับไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปครับ